ตอนพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับ
พร้อมกับพวกนะครับในนามคสชเนี่ย
ได้ทำการเรียกผมไปรายงานตัวนะครับในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
และในขณะนั้นเนี่ยผมไม่รู้จักว่าคอสชนั่นคืออะไร

ผมก็ได้มีการโต้แย้งกับทางศาล
นะครับ เนื่องจากว่าผมคิดว่าคสชและพลเอกประยุทธ์นั้นเนี่ยไม่มีอำนาจนะครับในฐานะของเจ้าพนักงาน
ในการที่จะมาเรียกผมไปรายงานตัวดังนั้นผมก็เลยต่อสู้ว่าผมไม่ไปรายงานตัว
เนื่องจากว่าพลเอกประยุทธ์นั้นเนี่ยไม่ใช่เจ้าหน้าที่ไม่ใช่พระเจ้าพนักงานนะครับ
ดังนั้น ผมก็สู้ในธงนี้นะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
ศาลชั้นต้น อุทธรณ์และศาลฎีกาได้ทำการวินิจฉัยว่า
พลเอกประยุทธ์ในฐานะหัวหน้าคสชนั้นเนี่ยเป็นเจ้าพนักงานนะครับ
จึงมีสิทธิ์เรียกผมไปรายงานตัวและการที่ผมไม่ไปรายงานตัวนั้นเนี่ย
มีความผิดนะครับตัดสินผมจำคุกผมหกเดือนรอลงอาญาสองปีนะครับแล้วปรับไปสาม
พันบาทนะครับ อันนี้ไม่รวมผู้ผู้เพียงอายัดบัญชีผมอยู่สี่ปีกว่านะครับ
แต่ว่าโชคดีได้ปล่อยมาเรียบร้อยแล้วโอเค
อันนี้ก็จะเป็นหนังสือ นะครับ ก็มาแสดงเจตจำนงนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยว
เดี๋ยวจะมีจะมีสำเนาให้กับทุกท่านนะครับ ทีนี้เนี่ยสาระหลักก็คือว่า
ผมมายืนยันว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐ
ผมมายืนยันว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐ
แต่ว่าศาลนั้นเนี่ยได้วินิจฉัยแล้วว่าพลเอกประยุทธ์นั้นเป็นเจ้าหน้าที่

ดังนั้นถ้าเชื่อผมนะครับพลเอกประยุทธ์ก็ไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐ แต่ถ้าเชื่อศาล พลเอกประยุทธ์ก็น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ นะครับ
แล้วแต่ว่าจะเชื่อใครนะครับถ้าพลเอกประยุทธ์หรือพรรคพลังประชารัฐจะโต้แย้งเรื่องนี้และต้องการพยานนะครับผมยินดีมาเป็นพยานให้นะครับผมจะยืนยันเหมือนเดิมนะครับว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ใช่เจ้าพนักงาน นะครับเพราะ
ลเอกประยุทธ์นี่เนี่ยเข้าสู่อำนาจเนี่ยเข้าสู่เป็นถ้าเป็นเจ้าพนักงานต้องไปสมัครใช่ไหมครับไปสอบคัดเลือกไปสมัครหรืออะไรสัก
แต่นี่ใช้กำลังทหารและอาวุธเข้ายึดอำนาจการปกครองของประชาชน
นะครับดังนั้นพลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่น่าไม่น่าจะใช่เจ้าหน้าที่รัฐ
แต่อย่างไรก็ตามอย่างที่ผมเรียนนะครับมีคำสั่งศาล เป็นที่ที่สุดแล้ว
ว่าพลเอกประยุทธ์นั้นเป็นเจ้าพนักงาน
ก็แล้วแต่ว่าจะเลือกใช้บริการจากผมหรือไม่
หรือว่ากรกตนั้นเนี่ยจะวินิจฉัยตามที่ผมให้การ
ถ้าผมมาให้การผมก็จะยืนยันนะครับว่า
พลเอกประยุทธ์ไม่ใช่เจ้าพนักงานไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐ
แต่ว่าผมจะอย่างที่คุณเรืองไกรได้ส่งคำพิพากษา
ถ้ากกตเชื่อผมนะครับแล้ววินิจฉัยตามผมก็ก็ยินดี
แต่ถ้ากกตวินิจฉัยตามตามคำวินิจฉัยของศาล
ก็เป็นไปตามนั้นพลเอกประยุทธ์ก็จะไม่มี
คุณสมบัติเป็นผู้ถูกเสนอชื่อของพรรค พลังประชารัฐครับ